มาดูข้าวแกงกันบ้าง

ผมพาไปร้านนี้นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชร
เขาบอกไม่ธรรมดามีการเสิร์ฟน้ำพริก

เพราะบางร้านผักสดก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะ

ร้านนี้ยังมีทั้งน้ำพริกมีทั้งผักสด
และที่สำคัญมีกล้วยหอมให้ทานแบบฟรีด้วย

คือคือเข้าไปทานแต่ของฟรีได้ไหมคือข้าวไม่ทาน

ร้านข้าวแกงอาหารจานเดียว
เสร็จจากการปรุงร้อนควันฉุยแบบนี้

เน้นปริมาณแล้วก็หน้าตาชวนรับประทานแบบนี้

ข้าวราดแกงกระหนกวัน

ตรงข้ามกับสำนักงานป่าไม้จังหวัด
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ
คุณกระหนกวันน้อยรูปราวเจ้าของร้าน
คุณพี่บอกว่าเปิดร้านขายข้าวแกง

ที่ร้านจะเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าโดยเน้นปริมาณ

พร้อมกับมีเครื่องเคียงแบบนี้เป็นผักพื้นบ้านนะครับ

คือคุณน้ำพริกให้ตักกินได้เองเลย
ผักก็ไปตักได้เองเลย

กับข้าวเขาอร่อยเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญก็มีกล้วยหอมให้ด้วยนะครับ
ทำให้ลูกค้าเนี่ยโอ้โหประทับอกประทับใจเลยนะครับ
มาที่นี่สั่งข้าวแกงราดสักหนึ่งอย่างสองอย่าง
แล้วก็ไปตักน้ำพริกมากินกับผักสด
เสร็จแล้วก็กินกล้วยหอมซ้ำโอ้โหอิ่มแน่นเลย
ที่ท่านี่คือหิว ยังไม่แน่ หิว
และแต่ละเมนูคุณราคาถือว่าไม่แพง
ถือว่าปกตินะราคาข้าวแกงอาหารจานเดียวจานละ สามสิบ บาท

หรือว่าเป็นกับข้าวซื้อใส่ถุงกลับบ้านขายเพียงถุงละยี่สิบบาท
ถ้าพิเศษก็เพิ่ม ห้า บาทเป็น ยี่สิบห้า บาท
มีเมนูให้เลือกรับประทานกัน สี่สิบ กว่าเมนูและทำสดแบบนี้นะฮะ
ซึ่งเมนูอาหารทางร้านทำเองทั้งหมด
คุณภาพรสชาติความสะอาดผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
เมนูอาหารไปเรื่อยไม่ซ้ำไม่ทำให้เบื่อไม่จำเจ
ลูกค้านี่ชื่นชอบจริงจนร้านนี้กลายเป็นร้านที่ขายดิบขายดี
ถ้าคุณผู้ชมจะไปคุณผู้ชมต้องไปตั้งแต่เช้าตรู่แบบนี้เลย
ไปจนถึงเวลาสัก สิบเอ็ด โมง
ถ้าไปเที่ยงนะจะกินข้าวเที่ยงไม่ทัน เพราะอะไรรู้ไหมคุณ

เพราะว่าสิบเอ็ดโมงเขาหมดแล้ว
คุณคิดดูโอ้โหมีทั้งแจกทั้งแถมให้ปริมาณเยอะอีก

ลาด กินข้าวกันไหม พักกันก่อน ยี่สิบ นาที พักกันก่อนนะล้อเล่น